วัยรุ่นสามคนคือจริงชวนเพื่อนกันมาสังสรรค์ที่บ้าน
แล้วก็จะมาทอดหมูกินกัน
ปรากฏว่าเอ้ากำลังทอดอยู่ดีแก๊สหมด
หมดทำไงดีนึกขึ้นได้ว่าร้านชำข้างหน้าเนี่ย
เขามีถ่านนะวางขายอยู่หน้าร้าน
แต่ทีนี้ร้านเขาปิดแล้วทำไงขโมยดีกว่า
พอขโมยถ่านได้แล้วนะฮะทีนี้ทำไงต่อคุณ
ขโมยถ่านได้แล้วจะเอาไฟที่ไหนจุด
ไปขโมยน้ำมันเบนซินจากรถจักรยานยนต์ดูดต่อดีกว่า
คุณผู้ชมขโมยสองต่อสามต่อแบบนี้นะฮะ
ภาพจากวงจรปิดเนี่ยเห็นภาพชัดเจนตอนขโมยนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะน้ำเนี่ยเอาก่อนเลย
เพราะรู้ว่าถ่านมีอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปหยิบ
แต่ทีนี้ฮะแหม่จะเอาไปกินหมูทอดกัน
เดี๋ยวก็กระหายน้ำไหนก็มาแล้วเอาน้ำไปด้วยแพ็ค
ถ่านเพื่อเอาไปจุดเตาเนี่ยนะฮะ เอาไปถุงนึงนะ
ใช่ฮะกล้องวงจรปิดภายในร้านขายของชำชื่อร้านถูกดีไซน์ทองพื้นที่คลองอุดมชลจร
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยนะครับ

เนี่ยคุณเอาจริงข่าวนี้นี่เล่าเรื่องด้วยกล้องวงจรปิดทั้งนั้นเลยนะ
และหลังจากขโมยถ่านขโมยน้ำไปเรียบร้อยแล้วอ้าวสักพักหนึ่งนะฮะ
มีวัยรุ่นชายอีกหนึ่งคนมาข้างร้านแล้วมาขโมยอะไรรู้ไหมคุณ
สองคนนี้จัดการเรียบร้อยแล้วแล้วมาขโมยอะไรต่อรู้ไหม
น้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินดูดจากรถซาเล้งที่จอดอยู่เลย
และออกจากร้านไปคุณผู้ชมฮะได้ของติดไม้ติดมือเป็นอะไรบ้างฮะ
น้ำมันเบนซิน ใช่ น้ำมันเบนซิน นะครับเจ้าของร้านนะคือคุณบรรจงสังเกตกิจเนี่ย
เล่าให้ทีมข่าวฟังหลังจากเห็นกล้องวงจรปิดนะตอนแรกบอกว่าไม่รู้นะ
ว่ามีของหายกระทั่งเจ้าของรถซาเล้งที่จอดอยู่ข้างร้าน
มาขอดูกล้องวงจรปิดเพราะพบว่ารถซาเล้งเนี่ย
น้ำมันมันเกลี้ยงถังเลยคุณ สตาร์ทไม่ติดแล้วโอ้โห
คือไม่กะว่าเหลือให้ก้นถังให้เขาสตาร์ทติดหน่อย
ขี่ไปนิดนึงแล้วค่อยรู้ไม่เอาเลย ดูดเกลี้ยงเลย

พอดูวงจรปิดพี่บรรจงก็เลยเห็น
ไม่ใช่ขโมยแค่น้ำมันในรถซาเล้งเท่านั้นเอง
แต่ขโมยของในร้านขายของชำไปด้วย
คุณผู้ชมฮะผ่านไปหนึ่งวัน
เชื่อไหมครับว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ย
คิดได้สำนึกผิด
กลับมาที่ร้านถูกดีไซน์ทอง

เยาวชนกลุ่มนี้สามคนอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี

กลับมาที่ร้านขายของชำเพราะสำนึกผิด

แต่คนที่มาขโมยเนี่ยมีสามเนี่ย

ยกมือไหว้ขอโทษพี่บรรจง
บอกพี่ครับคืนที่เกิดเหตุเนี่ย
พวกเราชวนกันสังสรรค์อยู่ที่บ้าน

คือทอดไปทอดมาเนี่ยหมูมันยังสุกกลาง

นึกขึ้นได้ว่าร้านขายของชำมีถ่านหุงต้มนี่นะ

เมื่อเห็นแพ็คน้ำดื่มก็นึกขึ้นได้ว่า
โอ้โห น้ำสะอาดเราต้องการเอาไปทำอะไรรู้ไหมคุณ ต้มน้ำกระท่อม ไม่ได้ ทำอะไรคะไปดื่มสิ
ธรรมดาเอาไปต้มน้ำกระท่อม ทีนี้ฮะก็เลยเอาทั้งน้ำดื่มเอาทั้งถ่านหุงต้ม แล้วทีนี้เดินไปเดินมาคิดได้ เอ๊ะเอาไงดีอะแล้วถ่านเนี่ย

ก็เลยย้อนมาขโมยน้ำมันเบนซินจากรถซาเล้ง

ช่วยจุดเตาถ่านทั้งหมดนี้
ทำไปด้วยความคึกขนอง

พวกผมขอโทษนะครับเสียงอ่อนเลย

เขาจะยังมาขอโทษอยู่ไหมนะ

เขาอาจจะมา คุณแต่พอมาขอโทษแบบนี้
แล้วเจ้าของร้านว่าไงเจ้าของร้านให้อภัยไหม
อภัยเด็กมันคิดได้แล้วให้อภัย
ติดใจเอาความนะฮะสั่งสอนไปนิดนึง
หากไม่มีกินนะให้มาขอกันดี

นี่คุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดเล่าเรื่องทั้งหมด
ตั้งแต่ขโมยยันมาขอโทษนะครับ ค่ะ